การกลับมาฝึกซ้อมของทีมวอเล็กบอลสาวนะครับ

รายการที่ไต้หวันคือ เอ วี ซี ครับครับ

แล้วสมาคมกีฬาวอเล็กบอลแห่งประเทศไทย
ก็เรียกนักกีฬาหญิงที่ไม่มีโปรแกรมในการแข่งขันวอเล็กบอลไทยแลนดลีก

แต่ว่ายังไม่ได้เรียกนักกีฬากลับไปซ้อม
ก็ให้เข้ามาเก็บตัวฝึกซ้อมกับทีมชาติไทย
วันแรกนะครับที่ยินเนเซียมหนึ่งมหาวิทยาลัยรามคำแหง
หลังจากมีการฝึกซ้อมแบบออนไลน์มาตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤษภาคม
ในช่วงที่ยังไม่มีการประกาศผ่อนปลน

ก็นำโดยพิมพิชยากกรำจิดาภานาหัวหนองทิชายาบุญเลิศนะครับ
แล้วก็หลายคนที่มาซ้อมเนี่ยก็ร่วมกันนะครับ
ในการที่จะช่วยกันปรับร่างกายของตัวเองใช้เวลาสองชั่วโมง
ก็มีการปรับพื้นฐานนะครับทำความคุ้นเคยกับบอล
แล้วก็มีการซ้อมในการรับบอลด้วย
แกรมของทีมวอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทยปีนี้
ซึ่งยังคงต้องรอว่าจะจัดการแข่งขันได้หรือไม่ครับ